รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

ปราบผีเหรอ ปราบผีครั้งละห้าสิบล้านบาทกันชัยพระเจ้าช่วยกล้วยท
จริงใช่ป่ะ โอ้โหยังไม่หมดนะครับเพราะวัน นี้เนี่ย เขาจะมาบอกนะครับถึงกลโก ห้าสิบล้าน ห้า สิบล้าน
ของหมอผีให้พวกเราได้ฟังกันด้วยว่าแท้จริงแล้วเขาทำกันยังไงซึ่งเขาเองนะฮะเขาเป็นคนที่มี sixth sense เห็นผี
แต่เพราะความโลภทำให้เขาใช้กลงเหล่านั้น
และผลจากความที่เขาโกงเนี่ยนะฮะ
มันก็เลยเกิดสิ่งต่างขึ้นกับชีวิตเขานะครับ

ขอต้อนรับคุณบีทูตสื่อวิญญาณฮะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ทำไมถึงใช้ชื่อว่าทูตสื่อวิญญาณ

มีคนตั้งให้เขามองว่ามันเป็นเรื่องของวิญญาณ

ก็เหมือนกับว่าเราเราเปิดแล้วก็ปิดมันได้
เปิดแล้วปิดเหมือนสวิตทีวี

มันแล้วแต่ครับคือเรื่องของการเห็นเนี่ยมันพูดได้ยาวครับ
เช่นว่าขึ้นอยู่กับใจเราแล้วก็ใจเขาด้วย
ถ้าเกิดว่าสมมุติเวลาเราที่มีสติดีอยู่ใช่ไหมครับ
เขาก็จะมาในรูปแบบที่เราสามารถ control ได้

คือเขาก็จะมาแบบว่ารุนแรงน่าเกลียดน่ากลัวอย่างนี้ไม่ได้
เพราะใจเรายังอยู่ในสุขเรายังใจสูงอยู่ประมาณนั้น
แต่ถ้าเกิดว่าช่วงที่เราใจเราตกต่ำอย่างนี้เนอะ
เขาก็อาจจะพยายามจะมาทำให้รู้ว่ามีพลังอำนาจ
แสดงว่าอย่างที่เขาบอกว่าถ้าจิตตก
เราไม่สามารถควบคุมคอนโทรลจิตใจของเราเองได้ ใช่

แต่ถ้าสมมุติจิตของเราแข็งแรง

ยากมากที่เขาจะทำอะไรเราเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับใจเรา
มันก็หลักวิทยาศาสตร์ธรรมะเหมือนกันนะ
ถูกครับแต่ว่ามันก็จะมีหลากหลายรูปแบบ
เช่นถ้าเกิดว่าเราบอกว่าคนที่ตาย

ถ้าเป็นผีที่เป็นกายหยาบ
กายหยาบคือว่ายังอยู่ในรูปของพลังงานในโลกใบนี้

แวบวิวเห็นอะไรอย่างนี้คือเป็นรูปของพลังงาน
อันนี้คือคนทั่วไปสัมผัสได้แต่จะมีอีกรูปแบบหนึ่งคือเป็นกายละเอียด
รายละเอียดก็คือว่าที่มันหลุดไปจากโลกไปนี่แล้วอย่างเงี้
อันนี้คนทั่วไปสัมผัส ไม่ได้ ใช่ เช่นพวกเทพพวกอะไรเงี้ย

คุณบอกคุณสามารถมองเห็นก็ได้ไม่เห็นก็ได้
ก็ตะกี้นี้ก่อนก่อนเปิดก็ก็ทีหนึ่ง

เราเปิดต้องมีวิธีหรืออะไรยังไงไหม?
ไม่ครับผมก็ตั้งจิตตั้งสมาธิสักพักนึงอะไร

ก็คือเหมือนกับทางบ้านเล่าให้ฟัง

ถ้าเคยเห็นคนจีนพอแล้วเขาไหว้
ไหว้ผีที่หน้าบ้านเห็นไหมอ่าเขาเรียกว่าหอยเฮียตีเนาะ
ที่จะปูเสือใช่ไหมครับแล้วก็มีอาหารวางอย่างนี้

อันนี้คือที่บ้านเล่าให้ฟังเมื่อเราเริ่มจำได้แล้ว
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเราก็ชอบไปพูดพอลาทุกครั้งทุกปีที่ไหว้
ใครมากินเต็มเลย มานั่งกินกันมาอะไรกันอย่างเงี้ย

ใครเนี่ยมานั่งกินกันเต็มไปหมดเลยเขาเป็นใครกันอะไรอย่างเงี้ย

ก็คือแบบที่บ้านเขาเล่าให้ฟังตอนที่เราเริ่มโตขึ้นอะไร

ก็เห็นครับถ้าเราใช้งานมัน

แล้วคุณเริ่มมาจำเรื่องราวเกี่ยวกับผี
เกี่ยวกับวิญญาณ ได้ตอนไหนฮะ

มันก็คือมีมาเรื่อยแต่เราอาจจะสนใจบ้างไม่สนใจบ้าง

เราเรารู้แล้วสัมผัสมันได้อะไรประมาณนี้ คือแนวแนวว่าเวลามีญาติเสีย แล้วเขาก็จะมาบอกว่าเฮ้ยช่วยไปบอกอันนู้นให้หลานเขาหน่อยให้ลูกเขาหน่อยว่าไอ้นี่อยู่ตรงนี้ เช่น อืม

คือในครอบครัวในตระกูลคุณ กลายเป็นคนตายจะมาสื่อผ่านคุณ
ใช่เขาก็จะมาบอกว่าเฮ้ยไปบอกคนนี้ให้หน่อยว่าของที่เขาห่วงมาอยู่ตรงนี้นะ

เช่นอะไรบ้างเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนกับว่าคุณเป็นตัวเชื่อมระหว่างคนที่โลกแห่งความตาย
กับโรคในปัจจุบันมนุษย์อย่างเรา
ก็คือในในงานศพญาติผมเนี่ยเขาก็มาบอกบอกว่าเนี่ยเขามีสมบัติชุดหนึ่ง
เนี่ยเก็บไว้ให้กับลูกเขาก็เลยเอาโอเคเราก็รู้สึกมันแปลกอะ
ที่เราแบบเราไม่ใช่คนในครอบครัวเขานึกออกไหมฮะ
แต่ว่าเราก็พยายามเดินเดินไปบอกเขาว่าเออเนี่ย
กูเนี่ยเขาฝากบอกอย่างนี้นะว่าของอันนี้มันอยู่ตรงลิ้นชักตรงนี้ตรงนี้แบบนี้

ใช่ก็จะเป็นแบบพวกแก้วแหวนเงินทองอะไรพวกนี้

ถ้าเปิดแล้วเราก็จะเรียก
ใครที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยมา

ชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วย

จะมีอยู่สองวิญญาณแล้วกันเนอะ

ก็คือมีวิญญาณของนักศึกษาคนหนึ่ง

แต่ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นตลอดเวลา

อีกคนนึงเนี่ย เห็นอยู่แถวแถว นี้อยู่ข้างๆพี่หนุ่มอะ อีกตัวอีกตนหนึ่ง

นี่เหรอตรงไหนอะเดินไปชี้เลย

ทำไมคุณยืนตรง เหรอ แม่เขาก็รู้แหละครับ อ่ารู้รู้ว่าเขาก็อยู่บริเวณเนี้ยตะกี้เนี่ยเขาอยู่เนี่ยพอเราเดินมาแล้วเขาหนีละ ใช่ ครับ เอ้าเราอยู่ในภพ ไปเลย ไปเลย หนีทำไมอะ
ภูมิที่สูงกว่าเขาการที่เขามาสื่อมาอะไรอย่างเงี้ยมันเสีย เขาเรียกอะไรอะเสีย

ผู้หญิงคนนึง เดาว่าน่าจะแบบ ประมาณสักสี่สิบอะสามสิบกว่าสี่สิบหรือสี่สิบกว่า
ฆ่าตัวตาย แถวแถวเนี้ยแจ้งวัฒนะแล้วกัน

ครับฆ่าตัวตายแต่ว่าผมเห็นลักษณะการตายของเขาคือเขาให้เห็นว่าเขานอน
นอนอยู่อย่างนี้นอนแบบในรถอะ

ผมไม่รู้ว่าตายอันนี้ไม่เข้าใจแต่ว่ารู้ว่านอนแล้วก็แบบตายใส่เสื้อสีดำกางเกงยีน
คุณดำ ผู้หญิงฆ่าตัวตายแถวแจ้งวัฒนะอายุประมาณ

พบหญิงไม่ทราบชื่อนามสกุล นอนเสียชีวิตบนเบาะหลัง
นอกจากนี้บริเวณประตูรถพบว่ามีการต่อท่อยางจากท่อไอเสีย
และปล่อยควันจากท่อไอเสียเข้าไปในตัวรถอีกด้วย

เห็นใส่เสื้อสีดำกางเกงยีน

น่าจะใช่ใช่ไหมคุณสื่อเขาได้ไหมคุณคุยเขาได้ไหม
คนเราเนาะถ้าเกิดว่าทราบกันอยู่แล้วการฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นบาปที่รุนแรง
วันนั้นเขาไปไหนไม่ได้เขาไปไหนไม่ได้เขาจะแบบเหมือนกับ
สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่า คือสมมุติเราเองเนี่ย
เราทำบุญให้เขาเนี่ยก็ยากมากนะครับที่เขาจะรับได้แทบจะไม่ได้เลย
จริงว่าน่าจะทราบกันอยู่แล้วว่าจริงแล้วญาติพี่น้องเขาเนี่ยต้องเป็นคนทำบุญให้กับเขา
แล้วก็ไม่ได้ทำบุญปกติด้วยไม่ใช่ว่าไปถวายสังฆทานอะไรอย่างนี้ไม่ได้ต้องวิปัสสนาให้อย่างเดียว

อีกคนนึงเนี่ยเห็นเป็น เด็กผู้หญิง เป็นนักศึกษาเป็นนักศึกษาฆ่าตัวตาย
รู้สึกว่ามันจะอยู่ทางทางไปทางต้นๆของ หลักสี่เนาะ ทางทางไปทางหลักสี่ก็คือแจ้งวัฒนะต้นๆ
มีการเขียนสั่งลาตายอะไรประมาณเนี้ยแต่เนี่ยคือเขาบอกเลขมา

เลขชั้นเลขห้องสามแปดสาม สามแปดแปด แปดสามสามประมาณเนี้ย อะ เดี๋ยวดู
มีไหมอะ นี่หาเจอแล้วนะอะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตอ่านนะครับ
สาวเครียดผูกคอเสียชีวิตสภาพขึ้นอืดในคอนโดย่านบางเขน ตำรวจเร่ง สอบเหตุ บางเขนก็ไม่ใช่
บางเขนก็คือหลักสี่นี่แหละผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะอยู่ภายในคอนโดแห่งหนึ่งนะครับที่ชั้นแปด เลขที่ห้องพัก
อีบ้า ขอโทษนะอันนี้ผมไหนๆผมเป็นกลางแล้วผมถามตรง ไหนไหน
ก็ไม่รู้ครับก็แล้วแต่เพราะว่าผมไม่ได้ทำครั้งนี้ครั้งแรก ในรายการที่ที่ที่เราทำ
มันมีรายการในในเพจนะครับชื่อทูตสื่อวิญญาณเนี่ย เราก็ทำอย่างนี้ตลอดก็คือถ้าทีมงานเนี่ยจะรู้ว่าเราไปอืม
แล้วไปในบางที่เนี่ยคือเราไม่รู้ด้วยว่าเราจะไปที่นี่ แต่เราจะไม่รู้ว่าจะไปถึงก่อน
อย่างนี้ได้ไหม คุณเชิญแบบผมกำหนดสถานที่ให้ได้เลยได้ไหม
ก็มันขึ้นอยู่กับเรากับเขาด้วยครับสมมุติผมเปิดใช่ไหมถ้าเขาไม่มาผมก็จะพูดยังไง
ระยะของคุณมันไปได้ไกลแค่ไหนกี่กิโล
ไม่เรียกว่ากี่กิโลเรียกว่าเขาดีกว่าเขามีพลัง
คุณกำลังจะบอกว่าคุณก็เหมือนไอโฟน ถ้าสมมุติเราเปิดเครื่องปุ๊บ สัญญาณ มันจะเข้าคุณเมื่อไหร่ก็ได้ ใช่ สัญญาณมันมาครับ
เรียกว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมครับชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วย
แต่เห็นบอกว่าคุณไปศึกษาธรรมะแล้วก็เรียนรู้หาคำตอบเรื่องเหล่านี้ด้วยจากที่ไหนครับ
ตอนเด็กช่วงประมาณสักสิบขวบอะไรอย่างเงี้ยช่วงประมาณปีสามสี่สามห้าที่ก่อนท่านพุทธทาสจะเสียอย่างเงี้ย
เราก็มีโอกาสได้ไปไปเจอท่านไปอยู่กับท่านท่านก็ชวนพาไปคือตรงนั้นเป็นป่าอยู่แล้วครับ
ก็ได้ไปเหมือนแบบไปปฏิบัติธรรมไปอยู่กับท่านอะไรอย่างเงี้ยพอสมควร
แล้วก็ท่านก็จะชอบพูดว่าคืออันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ
ให้ฟังว่าท่านก็จะบอกว่าจะทำอะไรก็ต้องต้องระวังเพราะรู้อยู่ว่าเราเรามีอะไร
พยายามให้มันอยู่ในในรูปในรอยให้ถูกต้องอย่าไปทำเลยซีซัวท่านก็จะพูดประมาณนี้
แต่เราก็ไม่เข้าใจเราเด็กว่าท่านพูดทำไมอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มีหลายท่านครับอย่างหลวงพ่อจรรย์ก็เคยเจอมีเหตุการณ์สนุกอะไรก็มี
ทุกวันนี้ก็ทำงานอยู่กับหลวงพ่อลงกฎวัดพระบาทน้ำผู้
ทุกวันนี้เหรอ ทุกวันนี้ครับใช่
คุณเรียนจบจากที่ไหนมา เรียนจบจากอเมริกาครับ

คือสิ่งที่คุณเรียนมามันไม่น่าจะมาเกี่ยวข้องกับเรื่อง ราวของ ผีหรือ วิญญาณอะไรกับ ผีกับ สาง
ไม่เกี่ยวครับ ก็ไม่เกี่ยว
เออนะฮะพอหลังจากนั้นนะครับไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศอย่างที่คุณบอก
ผมมีโอกาสอยู่ต่างประเทศค่อนข้างเยอะแล้วก็ไปทั่วไปหมดอะไร
แล้วพอช่วงจังหวะที่เราไป
แล้ว มันผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรนะถ้ามันมีโอกาสที่เราได้ไปสัมผัสกับเรื่องพวกนี้
แล้วก็มันก็เลยเป็นงานขึ้นมาเพราะเราเห็นว่าเฮ้ยมันทำแล้วมัน มันเป็นศรัทธาของคนนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพอเราเขาจ้างเราเคสหนึ่งสองเคส
แล้วมันก็เป็นที่รู้กันต่อไปว่าเฮ้ยอันนี้มันแก้ได้อะเคสแรกเคสแรกที่ไปเจอเนี่ย
ก็คือที่ยุโรปเนาะที่ฝรั่งเศสที่ฝรั่งเศส
ก็คือมันมีกรณีที่เขาเรียกมาเรียกร้องมาว่า
อะไรประมาณนั้น อ่าเราก็โอเคได้ไปก็ไปถึงเสร็จปุ๊บเราไปที่บ้านหลังนึงเนาะก็เป็นบ้านหลังใหญ่พอสมควรไปถึงปุ๊บเนี่ยก็ก็ อ่า
เข้าไปตอนนั้นคือผมพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้นะอ่าเราก็จะมีล่ามมีล่ามไปด้วย
เราก็จะไปหาล่ามหาอะไรมาพอถึงที่บ้านเสร็จเนี่ย
แล้วก็ได้ยินเสียงกรีดร้องอยู่ข้างบน

ใช่กรีดร้องอยู่อะไรอย่างนี้เราก็อะได้แล้วก็ช่วย
เราก็ขึ้นไปก่อนขึ้นไปแล้วก็เดินขึ้นไป

ขึงอยู่เอาเชือกเนี่ยมัดอยู่
พ่อแม่เขาขึงไว้แล้วก็ดิ้นดิ้นดิ้นดิ้น อืม
ดิ้นทุรนทุรายแล้วก็พูดเสียงประหลาด

เอาน้ำเนี่ยพรมแล้วก็สวดมนต์ไปแล้วก็ให้ล่ามเนี่ยแปลเป็นภาษาฝรั่งเศส
แต่เมื่อท่านไปแป๊บเดียวหาย

ประมาณแบบ ห้าทีสิบนาทีครับ

หายเสร็จแล้วก็ไล่พ่อกับแม่เขาลงไปแล้วขอคุยกับลูกสาวเขา
แต่ประเด็นมันคือว่าจริงแล้วเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ผมไปถึงเนี่ยเข้าไปหน้าบ้านเห็นว่ารู้ว่าเขามีอย่างนี้แล้ว
มองไปข้างมันมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่มันดูสวยเอาไปทำที่พรมได้

แล้วก็เด็ดมาเดินเข้าไปในบ้านมันมีโต๊ะกินข้าวที่เขาเพิ่งทานข้าวกันอยู่
แล้วพอมีเรื่องคงรีบวิ่งขึ้นไปเห็นแก้วน้ำวางอยู่ของพ่อหรือของแม่เขานี่แหละ
เราก็หยิบแก้วน้ำมาแล้วก็เอาน้ำเอาใบเนี่ยจุ่มแล้วก็วิ่งขึ้นไปแล้วเอาผม

เพราะมันไม่จริงไงครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่เขามโนขึ้นมา
คือเด็กมโนขึ้นมาว่าผีเข้าแล้วเด็กเป็นอะไรอะ
คือเด็กเขามีเหมือนแบบเป็นปมเนาะมีปัญหาทางครอบครัวพ่อแม่กดดัน
มันก็เลยเป็นภาวะทางจิตที่แบบสร้างขึ้นมาว่าเฮ้ยฉันผีเข้าฉันนู่นฉันนี่
เพื่อเหมือนกับเรียกร้องความสนใจเรื่องอะไรอย่างนี้
สรุปแล้วเคสแรกไม่มีหรอกผีสาง นางไม้ สรุปแล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นต้องการความรักความ เมต ไม่มีครับ ไม่มีครับ เป็น
การทางจิตเป็นอาการทางจิต ใช่ จิตใต้สำนึกใช่ไหม
จริงต้องเล่าก่อนว่าไอ้เคสพวกนี้ สักร้อยเคสเนี่ยมันจะมีจริงจริงๆเลยอะไม่ถึงสิบ
ไม่ถึงสิบเองเหรอ ไม่ถึงสิบส่วนใหญ่เลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยคนคิดไปเองมโนไปเองอย่างเงี้ย
มีปัญหาทางจิตมีนู่นนี่นี่อะไรอย่างเงี้ย ซะมากกว่า ใช่อุปทาน หมู่หรืออะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ซะมากกว่าส่วนใหญ่ไม่มีเลยครับ
เริ่มปราบผีแบบจริงจังเนี่ย ที่ประเทศไหนแล้วเมื่อไหร่
ถือว่าเป็นเคสแรกๆละกันที่แบบเหมือน จริงจังแล้วก็สร้างชื่อให้เราก็เรียกเงินเยอะได้อย่างเงี้ย จริงจังอะ
ในฝรั่งเศสเนี่ยประเด็นก็คือว่า หน้ากากอันนี้มันมีที่มาที่ไปก่อนว่ามันมีศิลปินคนหนึ่งที่เขาแกะ
มันเป็นโบราณแล้วก็จะเป็นไม้แล้วก็จะแกะแกะสลักแกะสลักอย่างนี้
ด้วยความรักที่เขามีต่อภรรยาที่เพิ่งเสียไปเขาตั้งใจจะแกะเนี่ยให้เป็นหน้าของภรรยาเขา
แต่แกะไปได้แป๊บเดียวตาย

ตายเพราะว่าแบบจิตใจมันรู้สึกแบบแย่มากแกะไปแล้วก็เศร้าไป
ตายเสร็จเนี่ยก็เขาก็ถือว่าเป็นศิลปินที่ค่อนข้างดังเนาะ
ก็เขาก็พยายามจะหาศิลปินคนอื่นมาทำให้มันจบ

จังหวะที่เขาเอาไอ้ชิ้นนั้นมาโชว์ไว้ข้างหน้า ปัง
ผู้จัดการที่ยืนอยู่นั้นก็เริ่มมีอาการแปลก
เขาก็จะแบบเริ่มเริ่มร้องหน้าก็แบบเจ็บเจ็บ

เนื่องจากว่าลูกตาเขาอะข้างหนึ่งอะ

ปราบผีดิบที่ประเทศญี่ปุ่น ผมก็นั่ง
ก็มีคนหนึ่งวิ่งมาเรียกพูดจาอะไรไม่รู้เรื่อง
ก็ลากให้เราไปก็ไปกันเฮโลหายไปกันแบบหลายคนอะ
ไปถึงห้องปุ๊บเปิดประตูภาพที่ทุกคนเห็น คือ

กำลังยกแขนใครขึ้นไม่รู้ว่ากิ่ง

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ประเด็นก็คือว่า หน้ากากอันนี้มันมีที่มาที่ไปก่อนว่ามันมีศิลปินคนหนึ่ง
ที่เขาแกะมันเป็นโบราณแล้วก็จะเป็นไม้แล้ว

แต่แกะไปได้แป๊บเดียวตาย ตายเพราะว่าแบบจิตใจมันรู้สึกแบบแย่มาก ตายตามภรรยา
แกะไปแล้วก็เศร้าไป อะไรประมาณนั้น อยากจะแกะไว้อะไรภรรยา ตัวเองก็ตายตาม
ใช่พอตายเสร็จเนี่ยก็เขาก็ถือว่าเป็นศิลปินที่ค่อนข้างดังเนอะ
ก็เขาก็พยายามจะหาศิลปินคนอื่นมาทำให้มันจบ ผ่านไปถึงยี่สิบคน ตายหมดเกลี้ยง
ใครก็ตามแต่ที่มามาแกะสลักหน้ากากนี้ตายหมด
ใช่แล้วมันก็ยังไม่เสร็จก็จะต้องมีเหตุอะไรสักอย่างซึ่งผมไม่รู้รายละเอียดเหมือนกัน เออเออ
เขามาเล่าให้ฟังทีหลังว่าเออก็เสียก็ตายกันไปอะไรอย่างนี้
วันหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยเอาเอาหน้ากากอันนี้มาอยู่ใน museum อยู่ใน museum เพื่อที่จะเอาไว้โชว์อะไรอย่างนี้เนาะ
แต่ว่าช่วงแรกที่ไปเนี่ยก็คือเขาจะต้องเก็บเหมือนแบบเป็นสต๊อก อะไรอย่างนี้ก่อนทำทะเบียนอะไรก็ว่านไป
ก็อยู่ข้างหลังคือเรื่องที่เขาร้องเรียนมาเขาบอกว่า เจ้าหน้าที่ที่เป็นรปภรักษาความปลอดภัยทั้งหลายแหล่เนี่ย
ทุกคนที่เป็น ก็จะเชื่อหมดเลยเป็นเพราะหน้ากากอันนี้นี่สิ่งที่เขา เชื่อก่อนนะที่เขาเชื่อ เขาก็เลยเชิญผมไป อืม อืม อืม
ผมไปก็วันนั้นเนี่ยคือตอนที่เราอยู่ข้างหลังเนี่ยก็จะนั่งกันอยู่อย่างเงี้ยหลายคนใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีคนที่เป็นผู้จัดการของมิวเซียม อยู่ด้วย
เขาไม่เชื่อ ไม่เชื่อเลยก็บอก บ้าไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หัวเราะใส่แบบโอ้แบบอะไรเนี่ยเอามาทำไมอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้ เออ
เราก็บอกโอเคไม่เชื่อไม่เป็นไรแล้วแต่เราไม่ได้ว่าอะไรผมไม่เก็บเงินคุณด้วย ตามสบาย
หลังจากวันนั้นไปเมื่อผมจำไม่ได้กี่ไม่กี่วันอะก็จะเป็นงานเปิดโชว์ ที่เขาจะมาโชว์ว่า วันตอนนี้ museum จะมีอันนี้มาโชว์
ก็จะขึ้นบนเวทีอย่างนี้นะฮะอ่าแล้วก็มีผู้จัดการเนี่ยเขาจะยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเวที
เราจะมีเจ้าหน้าที่อ่าเนี่ยวันนี้เราจะมีเปิดนู่นนี่นั่นก็อยู่ผมก็นั่งอยู่ในงานด้วยผมก็นั่งอยู่อยู่ตรงเป็นเป็นแขก
แล้วก็นั่งแล้วก็นั่งดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเขาแล้วว่าเตือนแล้วนะว่าอย่าอย่าไปทำอะไรพิเรน
อย่าไปแบบไปพูดจาหรือว่าคิดอะไรไม่ดีเลย

จังหวะที่เขาเอาไอ้ชิ้นนั้นมาโชว์ไว้ข้างหน้า
ปัง มีหน้ากากอยู่ใช่ไหม
เหมือนเดิมผู้จัดการก็แบบหัวเราะเยาะใส่

แป๊บเดียวครับหลังจากนั้นผ่านไปแค่แบบ

ผู้จัดการที่ยืนอยู่นั้นก็เริ่มมีอาการแปลก
เขาก็จะแบบเริ่มเริ่มร้อง

เริ่มเจ็บแล้วเขาก็เริ่มร้องขอ ความช่วยเหลืออืม

แต่รู้ว่าเขาเริ่มแบบคนคลางอะ

เนื่องจากว่าลูกตาเขาอะข้างหนึ่งอะ
มันเหมือนจะว่ามันจะทะลัก ออกมาจะทะลัก

แล้วเขาก็แบบทุกอย่างก็ตัดจบไปเลย

เขาก็เชื่อแล้วเขาก็เลยแบบเอออะให้จัดการ

สัญญาคือเขาเรียกความรู้สึก
ที่มันประทับอยู่ที่หน้ากากเนี่ย

ผมก็เดินเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวผมจัดการให้

แบบจัดการเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าผมเป็นใครเพราะเขาคุยกันก่อนหน้านั้นใช่ไหม

ก็คือเราก็แค่ไป เรียกว่าอะไรไปปลดปล่อย

ฟังว่าเฮ้ยมัน
จะมาอยู่อะไรกับไอ้ชิ้นที่นี้

มันนานหลายปีสิบปีร้อยปีก็ไม่รู้เลย
ไม่มีความจำเป็นจะต้องมีพันธสัญญาหรือความ เศร้าอะไรที่มันต้องมาสถิตอยู่ในชิ้นชิ้นนี้
คำถามคือสิ่งที่คุณสื่อกับหน้ากากอันนั้น ทำไมเขาถึงต้องอาละวาดขนาดนั้น
เท่าที่เราสัมผัสได้ก็คือว่าเขามีความอาลัยอาวรอะไรกับภรรยาเขามาก
แล้วก็จะไม่ให้ใครมาแตะกับชิ้นนี้ของเขาเลย เหมือนกับคนอื่นที่จะมาจะมา ทำต่อ มา ทำให้เสร็จ
ก็ไม่ให้ทำไม่ต้องยุ่ง ใช่ ใช่ใช่ประมาณนั้น ก็เลยตายมาตลอดยี่สิบ คน
แล้วก็ยังดันมีคนไปหัวเราะเยาะอีกว่าอุ้ยนี่มันบ้าไร้สาระก็เลย ทำให้เห็นให้รู้ซะเลย อืม
สรุปหลังจากที่ผู้จัดการของมิวเซียมหรือพิพิธภัณฑ์เข้าโรงพยาบาล
ผลปรากฏว่าหลังจากที่คุณเจรจากับผีเสร็จ หายไหมก็จบก็หาย
หลักล้าน มันมันค่าเงินไม่ใช่เงินบาทเนาะก็หลายล้าน กี่ล้าน คือหลายล้านเลย
ครับ แล้วผู้จัดการคนนั้นหายตาบอดไหม เออตอนนี้เป็นเหมือนเขาเรียกอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งครึ่ง ซีกอะ ครับ ครึ่งซีก อ๋อเหรอ

แล้วที่คุณเห็นตอนนั้นคุณเห็นยังไงเห็นรูปแบบเป็นยังไงนะ

ว่าแบบไอ้สินนั้นมันมีพันธสัญญา
มันมีความเศร้ามีความโศกอยู่ตรงนั้น

มีโชว์ในการอวดปราบผี

คุณเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ
เห็นว่ายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกสุดเลย
คือไปปราบผีดิบที่ประเทศญี่ปุ่น

ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบมีคดีอะไรแปลก ถู

คือจะมีความแปลกประหลาดอยู่เสมอ

ก็คือว่าผมไปที่ญี่ปุ่นเนาะ
จังหวัดหนึ่งละกันที่เขา มีชื่อเสียงโด่งดังมาก
เรียกออนเซ็นมันมีรีสอร์ทอยู่แห่งหนึ่ง
เมื่อแบบนานแล้วนะน่าจะแบบเป็นสิบปีแล้ว
ห้องนั้นตอนนั้นมีมูลค่าต่อคืนนี่คือสามหมื่นบาท

น้ำดีสุดทุกอย่างดีสุดอยู่ห้องสุดท้าย

เพราะว่าเขาบอกว่านะ

มันมีแบบอะไรไม่รู้ว่าวิญญาณ

อยู่ในห้องห้องนี้ ให้เราไปปราบ

เราก็ไป แล้วเขารู้จักคุณได้ยังไงเขา
พอมันเริ่มรู้คนหนึ่งอะครับมันจะบอกต่อใช่มันจะ บอกต่อมันจะกระจายของเขาไป อืม

คือหลักเนี่ยผมบอกว่าเดี๋ยวผมขอไปนอนห้องนั้น
คือจะมีอะไรจะได้แก้ปัญหาได้อะไรได้ ใช่ ใช่ คือห้องที่ว่ามีเนี่ยเหรอ ฮะ

ขอไปนอนคนเดียวจะได้จัดการได้อะไรอย่างเงี้ย

ห้องอื่นที่อยู่ในโรงแรมเดียวกันเอ้ยไม่ไกลกันมากก็คือเดินวิ่งมา ลอง คือสองคนนี้ก็อยากลองของเหมือนกัน
เขาไม่แคร์แต่เขาอยากได้นอนในที่ที่ดีที่ปกติเขาคงไม่มีปัญญาที่จะไป นอนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไป พอ เขาไปนอน แป๊บหนึ่งไม่นานถ้าแบบ อืมยัง ไงต่อครับ

ก็ไปกันเฮโลหายไปกันแบบหลายคน

ก็ไปกันหมด ไปถึงห้องปุ๊บเปิดประตูภาพที่ทุกคนเห็น ก็คือว่าไอ้คนนึงอะที่เป็นดูโอกันใช่ไหมฮะ คือ
ก็คือพนักงานที่ที่อยู่ในโรงแรมเขาคงไปบริการอะไรอย่างนี้เนอะ
แล้วก็ไปกินเขา หมายความว่า ใช่
ตอนนั้นผมไม่รู้รู้แต่ว่าตายอะเขาโดนโดนคนโดนคนนั้นฆ่าแหละ

ไงอีกแล้วไงอีก ก็เราเข้าไปก็เหมือนกับเขาก็จะอาละวาดเนาะอาละวาดแล้วพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วก็พุ่งเข้ามา
ทุกคนที่เข้ามาพยายามจะทำร้ายเข้ามาบีบมาจับแล้วแบบ
ก็เหมือนเราดูในหนังคือแบบทำไมเรี่ยวแรงมันเอามาจากไหนอะไรอย่างนี้
ทั้งที่ตัวก็ไม่ได้ใหญ่อะไรกับผมเท่าไหร่อย่างนี้
ก็พยายามแต่ไม่ได้ไม่ได้ทำกับผมนะทำกับคนอื่นที่เขาเข้าไปก่อน

เราก็เอาโอเคเราก็ช่วยกันจับช่วยกันจับช่วยกันล็อกช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เราก็ มีวิธีการของเราเนาะทำให้เขาสงบได้ คือจริงๆเรา คุณทำยังไง
ผมก็จะสวดมนต์ตั้งจิตแล้วก็พยายามดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็สื่อสาร เธอเธอผีญี่ปุ่นแล้วเธอโมแต่มันนะโมตัสสะนะโมตัสสะผีมันไม่กลัว เธอสวดอะไร
จริงๆไม่ได้สำคัญที่บทสวดครับสำคัญที่ใจ

ใช่ใจเราเนี่ยมันเข้มแข็งพอที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่เสียสติ

ก็คือสะกดเขาให้อยู่ก่อนเสร็จแล้วก็ตำรวจก็มาเป็นคดีปกติอะไรอย่างเงี้ย
ตำรวจก็มาเคลียร์นู่นนี่นั่นก็ไม่มีอะไร
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเราก็เคลียร์พื้นที่กันเสร็จอะไรเสร็จอย่างเงี้ย
ก็เลยรู้ที่มาที่ไปว่าอ๋อจริงแล้วมันเกิดจากไอ้ตรงห้องนั้นน่ะ
มันมี ผี คือเป็นผู้หญิง ที่ถูกฆ่าตายอยู่ในห้องนั้น

เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมาเขาก็จะแบบ เหมือนกล่อมมากดมาควบคุมทำให้เกิดอาการ

เปิดบริการปกติผมก็ยังเคยไปอีกแล้วก็ถ้าว่ามีโอกาสก็น่าจะจะไปอีก สวยสวยครับ สวยมากใช่ไหม คือเขาก็
สิงเขามาสิงคนนั้นใช่ไหม อ่าใช่ครับ

คือเขาโดนฆ่าตายที่ห้องนั้นไงห้องนั้นแล้วเขาก็เหมือนอาฆาตแล้วด้วยความเป็นโรคจิตด้วย ก็ไล่ก็บอก แล้วคุณไล่เขายังไง
ก็คือด่าว่า คือหลักๆอะเราก็ต้องด่าว่าถ้า คุณด่าเขาว่าไง

ใช่ถ้าไม่ไปเนี่ยไม่ให้ไปผุดไปเกิดนะไม่ไปเนี่ยสาบแช่งนะสำคัญที่ใจ

ใช่หลักเพราะว่าเขาเขาพบภูมิต่ำกว่าเราเนอะ การที่เขาจะไปเกิดไปเลยเขาต้องมีบุญบารมีอะ
งานนั้นสรุปคุณปราบได้
และไอ้คนที่กินศพทุกวันนี้โดนดำเนินคดีอยู่ป่ะครับ
ก็โดนไปตรงนั้นแล้วมันก็จะถือว่าตีเป็นคดีฆาตกรรมแล้วก็เขาก็ถูกวินิจฉัยว่าเป็นแบบเหมือนโรคจิตอะไรประมาณนี้แหละ
ท่านผู้ชมฮะวันนี้การมูเตรูเราบอกเราเมื่อกี้ที่เราเล่ามาเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในเมืองไทยเลย
แต่ในขณะเดียวกันทุกวันนี้การมูเตรูแบบสิบแปดมงกุฎก็เยอะ การหลอกลวงคนก็เยอะวันนี้คุณจะมาบอกเปิดเผยกลโกงแห่งความเชื่อสักหน่อยไหมฮะ
เพื่อเป็นวิทยาธารให้กับพวกเราได้รับรู้เรื่องแรก ที่คุณจะมาเปิดเผยเดือยงูเหลือม
คืองูเหลือมเนี่ยเป็นงูที่มีอายุยืน ก็คือถ้าสมมุติว่าเขาอายุถึงประมาณสี่ห้าสิบปีเนี่ยเขาจะอยู่ในถ้ำตัวเดียว
ตัวเดียวแล้วก็จะมีเดือยเนี่ยผมไม่เรียกว่าอวัยวะเพศแบบนั้นแต่ว่ามันจะโผล่มาแล้วเขาก็จะให้ขูดสะกิดสะกิดมันจะล่อให้ตัวเมียมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยงูที่จะมีอย่างนี้ได้ต้องอายุประมาณห้าสิบปีขึ้นไป ซึ่งก็ยากมากแล้วแล้วเขาอยู่ตัวเดียวแล้วเขาก็จะสะกิดตัวเมียเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะเชื่อมากว่าเป็นเครื่องรางแห่งเสน่ห์ อืม
ผมทำเอา ประเด็นคือเรารู้ว่ามันยากใช่ไหมครับแล้วราคามันสูงแล้วก็มาสังเกตว่าเฮ้ยถ้ามันทำเองได้น่าจะขายได้ราคาดี เหรอ

ไม่มีใช่ไหมเดยงูคุณยังไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม

คุณก็ยังไม่เคยเห็นว่าเดยงูเหลือมจริงนั้นเป็นยังไง

สรุปที่คุณเคยเอามาหลอกขายคนคือ

กรรมที่คุณได้จากการเอาเดือยงูเหลือมเนี่ยมาขาย
แต่ว่าเอาเดือยไก่มาขายเป็นเดือยงูเหลือมเนี่ย

ไม่ได้กินมากมายกินเป็นปกติดีกว่า

พออายุสามสิบปุ๊บสามสิบเองนะครับ

ปวดมากคือเดินไม่ได้นั่งเฉยก็เจ็บปวดทรมานมาก
คือบวมแบบอักเสบรุนแรงมาก

แต่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่เห็นมีใครเป็นสักคนเลย
คุณเชื่อว่ามันเป็นผลกรรมจากการที่คุณหลอกคน ใช่

แล้วมันเหมือนเป็นภาพที่เราไปทำอะไรพวกนี้มันโผล่เข้ามา
ก็รู้สึกว่าเออมัน มันไม่ใช่อะ
แต่คุณเคยเรียกค่าจ้างเนี่ยสูงสุดถึงห้าสิบล้านบาท

ก็จริงเพราะว่าถ้าอย่างคำว่าล้าน

ด้วยความที่อย่างนี้คือเรารู้สึกว่าเงินที่เราได้มาง่าย
เงินได้มาง่ายเงินเป็นเงินร้อนเนอะ
มันก็มีเหตุให้ออกแล้วมันก็มีอะไรที่มันแบบ

มันอึดอัดทำแล้วมันรู้สึกอึดอัดรู้สึกทรมาน
รู้สึกแบบเอ๊ะทำไมมันไม่สนุกอะ
มันไม่สนุกแล้วก็ไม่รู้จะทำทำไมอะไรอย่างนี้
พอเข้าเรื่อยมันก็เลยเข้าใจจริงว่าเออมัน
คำว่าบาปคำว่าบาปคือความไม่สบายอกไม่สบายใจ
มันทำให้เราแบบเออพอเหอะอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมอืม
ทุกวันนี้ คุณเลยผันตัวเอง มาเป็นจิตอาสา

ครับ ก็อยู่กับท่านจะเรียกว่าจิตอาสาก็ใช่
เพราะว่าเราไม่ได้รับค่าตอบแทนอะไร
เช้ายันเย็นเนี่ยเราทำงานถวายท่าน

ก็คือตอนเช้ากลางวันเนี่ยทำงานให้ท่านจัดอีเวนต์
ถ้าเคยเห็นอีเวนต์ในในกรุงเทพ ที่ท่านไปนู่นนี่เนี่ย
ก็ ไม่ไม่ทั้งหมดแต่ว่าส่วนหนึ่งก็เป็นที่ผมทำ
เห็นเขาบอกทุกวันนี้เป็นจิตอาสาปราบผี
ใช่ก็คือพอกลางวันทำงานให้หลวงพ่อใช่ไหมครับ
เพิ่งเปิดตัวไม่นานก็คือเรามีเพจชื่อว่าทูตสื่อวิญญาณ
ก็คือว่ารับเรื่องร้องเรียนที่คนที่เขาทุกข์

ก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคุณผู้ชมครับชมและต้องใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ
เรื่องราววันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่อาจจะเหลือเชื่อสักนิดหนึ่ง
แต่มันอยู่ที่ใจของคุณนะครับว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ

ช่วงหน้ามูขั้นเทพจะพาไปมูแบบว่าปังๆจะไปที่ไหนช่วงหน้ามูขั้นเทพรอคุณอยู่ฮะ
วัดโพหรือวัดพระเชตุพลก็แปลว่าร่มโพร่มใสผู้ใดมากราบไหว้สักการะ
ก็จะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขมีความเจริญรุ่งเรือง
ใครเกิดราศีกรกฎเกิดราศีมิถุนถูกราหูค้นทรัพย์
ต้องมาไหว้หลวงพ่อพระนอนศักดิ์สิทธิ์ปางโปรดอสุรินทราหูองค์นี้
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
แล้วก็มาถึงช่วงหมู่ขั้นเทพของเราที่วันนี้จะมาบอกกลเม็ดเคล็ดลับ
ในการมูให้เห่ง มูให้ปังดังทั่วไทย

ตามมูขั้นเทพไปเลยครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มพี่มดดำแล้วก็แฟนรายการมูไนท์
ในวันนี้ผมพามาที่วัดวัดหนึ่งครับ
คือเป็นวัดสำคัญเลยทีเดียว
เป็นวัดที่ผมเนี่ยมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์
เพราะตั้งแต่เริ่มมาอยู่กรุงเทพในปีสองพันยี่สิบ
ก็มาไหว้พระที่วัดนี้ชีวิตที่ดำเนินมาเนี่ย
ก็หาโอกาสมาวัดนี้เป็นลำดับ
ถึงขนาดว่า จัดทัวร์ไหว้พระเก้าวัดชมเมืองทุกต้นปี
ในระยะเวลาประมาณสักสิบยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
จะมีคณะทัวร์เนี่ยเดินทางมาไหว้พระสักการะที่วัดนี้
ถือว่าเป็นการทำบุญต้อนรับปีใหม่
หรือทำบุญต้อนรับในวาระชีวิตใหม่
ใครจะขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องมาไหว้พระที่วัดนี้ก่อน
ใครจะแต่งงานก็พาคนรักมาไหว้พระที่วัดนี้ก่อน
ใครจะเริ่มต้นงานใหม่จะเปิดสินค้าออนไลน์ตัวใหม่
หรืออะไรต่างนานาเนี่ยนะครับควรจะมาที่วัดนี้
เพราะวัดนี้มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์
วัดโพหรือวัดพระเชตุพลก็แปลว่าร่มโพร่มใส
มหามงคลคู่กรุงรัตนโกศิลป์ผู้ใดมากราบไหว้สักการะ
ก็จะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขมีความเจริญรุ่งเรือง
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร
พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และยังเปรียบเสมือนเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยครับ
ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำโลกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอีกด้วยครับ
พระวิหารหลวงแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระนอนอันศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่
และพระนอนองค์นี้มีนามตามพุทธศาสนาว่า พระปางโปรดอสุรินทราหู
โอ้โหนี่สำคัญนะใครเกิดราศีกรกฎ ถูกราหูทับ
ใครเกิดราศีมังกรถูกราหูเล็งใครเกิดราศีมิถุนถูกราหูค้นทรัพย์
และอยู่ราศีอื่นที่มีภัยจากราหูต้องมาไหว้หลวงพ่อพระนอนศักดิ์สิทธิ์ปางโปรดอสุรินทราหู

เรามาถึงที่วิหารสารลายข้างกับวิหารหลวงพ่อพระนอน
ก็มาบูชาดอกไม้ทูบเทียนตรงนี้ครับเขาจัดเตรียมไว้ให้เจ้าหน้าที่
ก็มีอัธยาศัยยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดที่เนี่ย
มีพุทธรูปประจำวันเกิดอีกหลายองค์อยู่รอบพระอุโบสถ
เป็นลักษณะของทำวิหารเอาไว้ นะครับมีอีกหลายองค์นะครับ
แต่ว่า ใครที่เกิดวันใดก็จะมาปิดทองอธิษฐานตามรูปประจำวันเกิดของตัวเอง
ที่อยู่หน้าพระวิหารหลวงพ่อพระนอนนั้นวิธีการเนี่ยก็สวดคาถาบูชาก่อนหลวงพ่อพระนอนนะครับพุทธบูชามหาเตชะวันโต ธรรมบูชามหาปัญญโอสังฆบูชามหาภูกวโหติโลกนาถังอภิปูชยามะ ขอมงคลวิถี
ชาสักการะหลวงพ่อพระนอนศักดิ์สิทธิ์จงเป็นมหามงคลคุ้มครองป้องกันและเป็นมงคลให้ข้าพเจ้า ตลอดจนแฟนรายการมูไนท์และทุกคนที่ได้ชม
ได้อธิษฐานร่วมกันนี้จงเป็นสรรพมงคลประเสริฐ
จงบังเกิดขึ้นจากนี้สืบไปด้วยเถิน
หลังจากจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปด้านนอกแล้ว
ภายในพระวิหารประดิษฐานพระพุทธไสยญาติ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ก่ออิฐถือปูนปิดทองทั่วทั้งองค์
และเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศ
พระนอนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยจะมีอยู่สองพุทธศาสนา
คือเป็นพระปางศรีหศัยญาติ
คำว่าศรีหะเนี่ยก็คือราชศรี
สายญาติเนี่ยแปลว่าประทับนอน
นอนท่าราชศรีก็คือ พระองค์ใช้ ในส่วนของแขนพระองค์เนี่ยนะครับ
กับพระหัสเนี่ยรองพระเสียร
นี่ถ้าเกิดว่าเป็นพระนอนที่เป็นปราง ดับขันบรินิพพานเนี่ย

แต่ถ้าลืมตาเนี่ย โปรดอสุรินทราหู
เพราะยังลืมตาอยู่ยังไม่หยับสังขาร
ลืมตามองโปรดอสุราหูเพราะฉะนั้น
พระพุทธรูปองค์นี้แน่นอนจะต้องเป็นพระพุทธรูปปางโปรดอสุรินทราหู
และมีพระวรกายที่ใหญ่โตเพราะว่าพระองค์แสดงฤทธิ์
แสดงฤทธิ์ในการปราบให้ลาหูลดทิถิ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลาหูไม่อยู่จริงเพราะว่ามีพระปางนี้
ดูนะเห็นไหมครับ ดูพระเนธท่านลืมเห็นไหมครับ
นรินทรเทวีผู้สร้างองค์พระปฏิมานี้

ขอน้อมอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ได้ทำนุบำรุงบูรณะหลวงพ่อพระนอน
อันศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้สืบศรัทธาสาธุชนมายาวนาน
ศรัทธาอธิษฐานในทุกประการที่เป็นมงคล
จงสำเร็จแก่ข้าพเจ้านั้น
และแฟนรายการมูไนท์นั้นไปตลอดกาลและนานเธอ
ความคิดของผมเนี่ยพระนอนองค์นี้ที่วัดโพนี้ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ดูเข้มขลังลงตัว
แล้วดูดูได้รับการดูแลธรรมนุบำรุงด้วยพระราชศรัทธาด้วยศรัทธา

พระนอนที่พม่าถึงจะตาหวาน
พระนอนที่วัดขุนแม้จะรูปร่างยาวกว่า

พระวรกายที่งดงามปิดทอง
มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ในพระอารามหลวงที่สำคัญ
ที่วิจิตรคู่กรุงรัตนโกสินทร์
ในความคิดของผมพระนอนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในแผ่นดิน

และที่สำคัญผมอยากให้ดูตรงนี้นะครับ
เราเห็นด้านด้านนู้นนะครับด้านพระเสียร
พอเรามายืนตรงนี้ภาพฉายแห่งความยาวเนี่ยนะครับ
เวลาเรายืนมองนะครับให้เพ่งมองอธิษฐาน
วันนี้หนอสร้างด้วยศรัทธานี้หนอสร้างด้วยแรงอธิษฐาน
นี้หนอสร้างด้วยพระราชศรัทธานี้หนอบำรุงด้วยพระราชศรัทธา
แปลว่าพระนอนองค์นี้มีพระมหากษัตริย์หลายพระองค์มีพระราชศรัทธา
พระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์มีพระราชทา
ที่ธรรมนุบำรุงคนมาเห็นก็ยังซึ่งความปราบปลื้มใจ
จะเป็นชาวศาสนาพุทธหรือนอกศาสนาพุทธมาเห็นพระนอนองค์นี้
จะมีความปราบปลื้มใจนี่จุดมูอีกจุดหนึ่งนะครับ
ที่ฝ่าพระบาทจะมีมงคลร้อยแปดผมว่ามงคลร้อยแปดนี้สำคัญมาก
คืออย่างนี้ครับ คุณไม่เห็นหรอกแต่ผมเห็นในศรัทธามายาวนาน
เราเราเดินผ่านฝ่าพระบาทเนี่ยจะมีมงคลร้อยแปดดูนะครับ
เหมือนมีพลังเหมือนกับแสงอันเป็นมหามงคลตกมากระทบต่อตัวเรา
แต่แสงนี้เป็นแสงมงคลในความเป็นมงคลเห็นไหมครับ
นี่คือมงคลร้อยแปดที่งดงามวิจิตรนะครับ เขาจะมีมงคล
ไม่ว่าจะเป็นมงคลพระมหาสังนะครับหรือพัดโบกนะครับเนี่ย
จะเป็นมงคลต่างมงคลตามความเชื่อนะครับ
มีร้อยแปดประการล้วนปรากฏอยู่บนการเขียนลายที่ฝ่าพระบาท
เพราะฉะนั้นเมื่อเรามายืนตรงนี้กลางฝ่าพระบาท
ผมก็จะนำอธิษฐานนะครับ สาธุข้าพเจ้าขอบูชาสักการะ
ซึ่งมงคลในความเชื่อความศรัทธาของพระพุทธศาสนา
ของฝ่ายเทวนิยมที่ประดิษฐานใน ฝ่าพระบาท
แห่งองค์พระสัมมาในรูปเคารพของหลวงพ่อพระนอน
ที่วัดพระเชตุพนแห่งนี้จงเป็นมงคลที่โดนบันดาล
ข้าพเจ้าผู้มาบูชาศักระจงได้พบพานแต่สิ่งที่เป็นมงคล
ดลให้เกิดความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม

อีกจุดหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยครับ
คือใส่บาทหนึ่งร้อยแปดบาทเพื่อเป็นมงคล
ผมไม่รู้ว่าประเพณีมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่ตอนที่ผมมาไหว้เองสการะเองเมื่อสักคือยี่สิบปีที่แล้วนะครับ
พร้อมทั้งนำคณะทัวร์มาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วต่อเนื่องกันเลยนะครับ
ลูกทัวร์ทุกคนชอบมากเลย

พ่ออธิษฐานครับอ่านะดูนะ
ขอให้รวย ขอให้มีบุญราศี
เป็นที่รักแก่มนุษย์เป็นที่รักแก่เทวดาทำมาค้าขึ้น
เป็นคนที่มีร่างกายหอมจงเป็นคนที่มีเสียงกังวาน

จงทำสิ่งใดจงมีความเจริญรุ่งเรืองมันทำให้

แฟนรายการมูไนท์จงสำเร็จ
ใครมาทำแบบนี้ก็คงให้มีความเจริญก้าวหน้า

ใครมาทำบุญไหว้พระและอธิษฐาน
ก็ขอให้สำเร็จในทุกประการดังที่ปรารถนา

จะเหลือนะฮะเหลือเข้าใครเกิดมา

ขอให้มงคลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าอธิษฐาน
สำเร็จเป็นบุญปฏิหารในแรงอธิษฐาน

เป็นมงคลเทิน

ผมคือ เรื่องของเทวดา

พระอาทิตย์กำลังหก พระจันทร์กำลังสิบห้าพระอังคารกำลังแปด พระพุธ กำลังสิบเจ็ด
พระพฤหัสบดีกำลังสิบเก้า พระศุกร์กำลังยี่สิบเอ็ดพระเสาร์กำลังสิบ พระราหูกำลังสิบสอง
รวมกันเนี่ยนะครับ จะได้ร้อยแปดพอดีกำลังของเทวดาประจำวันเกิดนั่นเอง
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นบาทร้อยแปด
ใครมาหยอดอธิษฐานเคราะห์หมดโชคเพิ่มเป็นมงคล
สิ่งที่เป็นสิ่งละอันพันละน้อย
แต่เป็นมงคลที่เกิดจากการเดินทางในชีวิต

แต่ที่สำคัญวันนี้มงคลใดๆก็ตามทีที่เกิดขึ้นและปรากฏ
ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เรานำเสนอในวันนี้ต้องเรียกได้ว่า ครับ
มันมีกลลวงมากมายเหมือนกัน
วันนี้มูเตรูมีอยู่ทั่วประเทศไทยมีอยู่ทุกอนูเลย
เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีสติในการเสพ
สิ่งหนึ่งวันนี้ถ้าคุณคิดว่ากลลวงพวกนั้นคุณจับได้
คุณสามารถส่งเรื่องราวมาแฉกันแบบว่าแฉการมูเตรูสดกันที่
หรือถ้าคุณมีเรื่องราวอะไรเด็ดดีส่งเข้ามาครับ
ครับผมวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับ
ผมมูตัวพ่อคุณพระดำมูตัวแม่นะฮะ
แล้วก็หมู่ขั้นเทพอย่างอาจารย์ลักษณ์ลาไปก่อนนะครับ

คืนนี้ไปกันก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า